ถึงเขาไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปจะกี่ปี แล้วก็ทุกปีมะลิก็จะบอกแม่ว่าเหมือนเดิมว่า

เอ่อยัง ยังมีความรู้สึกว่าก็ยังถามอยู่ว่าเอ๊ะแม่เมื่อไหร่พ่อจะลงมาทำงานข้างล่างสักที
เพราะว่าเราก็เคยบอกตั้งแต่เด็กๆว่าคุณพ่อทำงานอยู่ข้างบนนะแล้วแม่ก็ทำงานอยู่ข้างล่างช่วยกันดูแล
แล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่จะลงมาทำงานที่บ้านเรา จะได้แบบมานอนบ้านเราด้วยกันอยู่กับ
เราไม่คิดถึงพ่อไม่คิดถึงหนูหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็คิดคิดในใจว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็คงจะต้องบอกเขาแล้วล่ะค่ะ
จริงๆถามว่าทำใจได้ไหมมันก็ มันมันทำใจได้ เพราะว่าโบมองว่าการจากไปของเขาณวันนี้เนี่ยมันไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงเรื่องของความโศกเศร้าละ
มันแค่รู้สึกว่ามีความทรงจำดีๆที่เขาเคยทำให้กับเราแล้วก็ เป็นความรัก
มากกว่าความคิดถึงเนี่ยมันมีตลอดทุกวินาทีอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าเป็นเด็กไม่ดีพ่อจะไม่ให้แม่แล้วก็ไป อะบอกนี่นี่นี่ ไหว้พ่อสวยๆไหว้ พ่อ สวยๆ ไม่มีไม่กิน จากพวกแรกไปกินมาเดี๋ยว จะไม่กิน